ส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานอะไรที่มันง่าย
เพราะว่าหลายคนเองก็ถามผมมาว่า
คุณชนะไปทานอะไรที่มันแบบง่ายสบาย

เพราะฉะนั้นพาไปทานข้าวแกงก่อนเลยครับ

และที่สำคัญราคาประหยัดด้วย
โอ้โหจานละเก้าบาทเท่านั้น
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ไปดูกันหน่อยครับ
จานละเก้าบาทเนี่ยนะ กินสัก ถูกต้อง
โอ้โหดูก่อนน้องใบตองเขาไม่ได้ให้น้อยนะ

แล้วก็ดูเหมือนจะเยอะนี่ตามนี้เลย

นี่ไงหน้าตาของข้าวแกง
ที่ผมบอกในราคาเก้าบาทไม่ธรรมดาครับ
ร้านนี้เป็นร้านข้าวราดแกงริมถนนทางหลวงหมายเลข๑๑

อยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบถึงยี่สิบ
ในหมู่ที่หกตำบลหนองเต่าอำเภอก้าวเลี้ยว

ขายมาแบบนี้เนี่ยนานหนึ่งปีแล้วนะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นก็คือในพื้นที่นี้
มีทั้งเกษตรกรและเด็กนักเรียนเป็นจำนวนมากนะครับ
หลายที่เขาก็ขายอาหารค่อนข้างจะแพง
ตัวเองเลยคิดค้นในการเปิดร้านอาหาร
ขายข้าวแกงในราคาถูกเพียงจานละเก้าบาทนะครับ
เพื่อหวังที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยให้อยู่ได้
และที่สำคัญพอเขามาอุดหนุนเรา
เราก็อยู่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ในแต่ละวันนะครับทางร้านจะทำเมนูอาหารวันละ หกถึงเจ็ด อย่าง
มีอะไรบ้างมีแกงมีผัดต้มยำ
แล้วที่สำคัญมีทั้งหมูไก่ปลาหนูนาก็มี
ใครที่ชอบอาหารป่าก็ไม่พลาดนะครับ
แล้วก็มีไข่ต้มให้ได้เลือกสรรกันด้วย

ความคุ้มค่าต่อจานนั้นถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ
ทานใครทานไม่มากเท่าไหร่กินจานเดียวก็อิ่ม
แต่ถ้าไม่อิ่มก็สั่งเบิ้ลไปได้
ราคาก็ไม่แพงอย่างที่บอกจานละเก้าบาทเท่านั้น
แล้วก็ที่สำคัญอยู่ท้องด้วยเพราะมันอิ่มดีไง
แล้วก็เจ้าของร้านนะครับเขาบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียว

นี้แล้วแหมทานอย่างเดียวมันดูไม่คุ้มค่า
อยากจะทานสักสองอย่างไม่เป็นไรนะครับ
ถ้าราดข้าวสองอย่างก็สิบห้าบาทเท่านั้น
หรือถ้าหากว่าหิวสุดอยากจะกินให้มันอิ่มน้ำสำราญไปเลย

เขาบอกว่าให้ได้เยอะให้เต็มที่ตามใจลูกค้า
เพิ่มราคาอีกนิดหน่อยก็จะเป็น สามสิบถึงห้าสิบ บาท
ถูกต้องแล้วนี่ตามราคาแบบนี้เลย
ขาหมูก็มีและที่สำคัญเขาเพิ่มก๋วยเตี๋ยวเข้าไปด้วย

ก็แวะข้างทางเข้าไปได้ไปทานอาหารกัน
อาหารก็อร่อยแถมมีกาแฟสดไว้บริการไปซื้อหากันด้วย
ร้านนี้ก็แนะนำกันนะครับไปลองกันดูอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
อยู่บริเวณเส้นทางนครสวรรค์พิศนุโลกครับ
ต้องแล้วนะคะไปทานกันได้ในราคาประหยัดสบายกระเป๋านะคะ